ถ้าอย่างนั้นไปดูซิว่าแบบนี้คุณชนะคุณจะยอมเสียยอมจ่ายหรือเปล่า
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขายอมจ่ายตังค์หนึ่งร้อยบาทเพื่อไปจับปลาแบบนี้ค่ะ
โอ้โห เสียหนึ่งร้อยบาทแถมได้การกุศลด้วยนะคะคุณชนะ
ดีเลยนี่มันเป็นการรวมตัวของเหล่าบรรดาเซียนเหมือนกันนะ
ใช่ เซียนแหค่ะมากันเป็นร้อยเลยนะคะ
แห่มาซื้อบัตรจับปลาการกุศลหารายได้มาพัฒนาหมู่บ้านแล้วดูปลาสดสด
ตัวอวบอิ่มเต็งตึงตาใสเหงือกแดงเลยค่ะคุณ
โหตาใสเหงือกแดงมันสดจริงอะ
สดแบบนี้ต้องรีบไปค่ะที่หนองขุดเข้หนองมนบ้านไทยเดิมน้อยหมู่เจ็ดตำบลสำเภาลูนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์
โหดูดูดูตัวใหญ่มาก
ปลาธรรมชาตินะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะเขาเลี้ยงเอาไว้แล้วก็เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยมาจับปลาเป็นการกุศล

โดยทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ประกาศเสียงตามสายว่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะมีการเปิดน้องน้ำจับปลาเพื่อหารายได้พัฒนาหมู่บ้าน
ขายบัตรราคาร้อยบาทเท่านั้น
เขาประกาศอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อพ่อแม่พี่น้องเชิญมาเชิญมางานนี้ยังไง ใช่ค่ะ
ปิดทองฝั่งลูกนิมิตด้วย ไม่ใช่คนละงานที่วัด
เออคุณไปผิดงานแล้วคุณชนะ โอ้ยวัดเขาเขตอภัยทานด้วย แต่อย่าง
แต่อย่างนี้ปลาปลาที่ได้มามีปลาอะไรบ้าง
เยอะเลยนะมีปลาขาวปลาฉลาด คุณต้องกินเยอะๆนะปลาฉลาดเนี่ย ปลาฉลาด
ปลานี่เป็นปลาเกียรตินิยมใช่ไหม ปลาฉลาด เออเพราะว่า ฉลาดเรียน ปลาเนี่ยฉลาดแล้วคุณนะ

ถึงบอกไงให้คุณไปซื้อบัตรจับปลาฉลาดจะกินเยอะเลยละกันนะ
หรือไม่ก็ปลาหมอก็มีปลาตะเพียนก็เยอะปลาบึกแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยต่างมากมาย
พอเปิดให้ชาวบ้านและเซียนแหเนี่ยลงไปจับปลาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมคะคึกคักกันมาก
คักทั้งคนจับคึกคักทั้งคนเชียร์ค่ะผ่านไปสิบนาทีเท่านั้นแหละค่ะ
มีหนุ่มเซียนปลาคนหนึ่งนะได้ปลาบึกยักษ์น้ำหนักเกือบห้ากิโลกรัม
เป็นปลาขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะคนที่มาร่วมงานก็ฮือฮากันโอ้สนุกสนานจริง
ทางผู้ใหญ่บ้านไทยเดิมน้อยก็คือผู้ใหญ่สมานมีศรีเนี่ยเล่าให้นักข่าวเรา
ฟังบอกว่าชุมชนบ้านไทยเดิมน้อยเนี่ยได้เปิดให้ลงแขกจับปลาในหนองน้ำขุดเข้หนองมนต์
หาเงินเนี่ยมามาเป็นทุนพัฒนาหมู่บ้านแล้วครั้งนี้ก็มีประชาชนมาจากหลายๆพื้นที่กว่าสามร้อยคนนะ
สามารถสร้างรายได้มากกว่า หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เอาไปพัฒนาชุมชนต่อไปส่วนน้องน้ำแห่งนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันคืนกลับมามีระบบนิเวศเหมือนเดิม
แล้วถึงเวลาก็ คือเขาจะมีช่วงฤดูในการปล่อยปล่อยพันธุ์ปลาแล้วก็ฤดูในการจับปลา
แล้วก็ให้มันโตตามธรรมชาติแล้วก็เวียนมาจับใหม่
แต่คุณชนะเขาชอบนอกจากขาวๆอวบแบบไข่มดแดงอะเขาชอบหวานแหจับปลานะ ใช่

คัดทักคัดทักคัดทักทักทักหมด
ลองใช้วิธีอื่นดูนะคะคุณชนะ